คราวนี้ไปดูเรื่องของงูกันได้แล้วคุณผู้ชม
ถ้าเกิดไม่พูดถึงงูไม่ใช่ตลอดข่าวแน่นอน
แล้วงูตัวนี้คืองูบองหลาหรืองูจงอางตัวใหญ่
มาบุกทั้งในบ้านแถมยังไปซุกในห้องน้ำอีกค่ะ
เริ่มกันที่แรกเลยงูจงอางซุกบ้านกันก่อนเนาะ
ไปบ้านเลขที่ สี่สิบสี่ทับสองนะคะอยู่หมู่ที่
ตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี

ของคุณธันวาพิทักราชอายุสี่สิบสองปี
งูจงอ้างนี่เลื้อยไปซุกที่ซอกมุมห้องเก็บของด้านหลังบ้าน
ด้วยความที่ว่ามันเป็นห้องเก็บของนะคุณมันก็จะมีความค่อนข้างจะรกนิดนึง
เขาก็เลยต้องแจ้งชุดอาสาพิทักษ์งูเมืองจันทร์เขตโป่งน้ำร้อนมาช่วยจับหน่อย
งูจงอางเห็นกู้ภัยมาส่องไฟพยายามจะจับ
มันฉกคุณมันสู้นะแต่สุดท้ายเห็นไหมคะจับได้แล้ว

กู้ภัยเขาด้วยความชำนาญของเขาเนาะก็จับมาได้แล้วก็มาวัดความยาวกันอยู่ที่ สามจุดสี่ เมตรนะคะ
หนักหกกิโลกรัมและดูแล้วเป็นงูตัวเมียเขาบอกว่าช่วงนี้น่าจะอยู่ในช่วงฤดูผสมพันธุ์
แล้วก็ช่วงหน้าแรงงูมันจะออกจากป่ามาหาอาหารแล้วก็แหล่งน้ำ
คุณจำไว้นะคุณชนะ ช่วงนี้นะฤดู ผสมพันธุ์ด้วยเนาะ ครับเออใช่
มันจะมาจับคู่ผสมพันธุ์งูตัวเมียตัวนี้มันก็น่าจะมาหาคู่เอาง่าย
ก็เชื่อว่าน่าจะเจองูตัวผู้ที่ได้กลิ่นตัวเมียเร็วนี้
อยากมีคู่ก็ไปโพสต์ในเฟซบุ๊กก็ดีว่าโสดหรือไม่ก็เข้าไปในพวกเพจหาคู่นะ
ก็โพสต์แล้วนะก็ยังไม่มีอะ โอ้ยยากอะ คุณนี่งู อะงั้นไปเล่น Tinder แหม
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเขาคาดว่าจะเจอตัวผู้
เพราะมันตามกลิ่นตัวเมียอย่างที่คุณชนะบอกไปเมื่อวานว่า

โอ้แต่ใต้นะแต่ภาษาอีสานมาเลย

งูตัวใหญ่มาก

เลื้อยหนีร้อนเข้าไปซุกอยู่ในห้องน้ำ

อยู่ข้างบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเก้าทับสี่หมู่ที่สาม
ตำบลร่อนพิบูรณ์อำเภอร่อนพิบูรณ์นะคะ

ใต้เต็กตึงร่อนพิบูลมาช่วยจับ
ใช้เวลาประมาณนึงคุณต้องใช้บ่วงคล้องคองูด้วยนะ
ถึงจะดึงออกมาได้สิบนาทีผ่านไป
เพราะงูมันค่อนข้างจะตัวใหญ่

แล้วมันใช้ตัวมันพันรอบถังน้ำเอาไว้

เออมันเอาตัวมันยึดกับถังน้ำเอาไว้ตอนที่กู้ภัยกำลังดึง

สุดท้ายก็ยื้อยุดกันไปจนงูเนี่ยมันอ่อนล้าลงนะคะ

จับใส่กระสอบไปปล่อยในพื้นที่ที่ห่างไกลชุมชนต่อไป

คือมันพยายามเหมือนเหมือนคุณอะ

ส่วนแม่ก็ดึงแขนใช้ออก

คุณนึกแบบมือคุณกอดไว้แม่ ทางนึงก็ล้างไว้ทางนึงก็จะยื้อไป
หรือบางทีคุณจะไม่กลับแล้วแม่บอกกลับบ้าน

เราติดที่จะเล่นอยู่กับเพื่อน